คุณผู้ชมมาดูที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อย
เป็นความคืบหน้ากรณีที่รองประธานสภาเทศบาลเมืองอโยธยา
ถูกกลุ่มคนสองคนทำร้ายร่างกาย
ก็คือไปทำร้ายที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าตอนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะก็เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนคนร้ายสองคนตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ลูกศรสีเขียวก็คือทศพรคุณทศพรเป็นประธานสภา
รองประธานสภาเทศบาลเมืองอยุธยาที่ถูกทำร้าย
ส่วนลูกศรสีแดงก็คือสองคนร้ายนายดานัยกับนายอุกฤษ
ตอนแรกดันัยตอนนั้นเดินตามไปที่ห้องน้ำก่อนนะ
แล้วสะกิดให้อุกฤษเดินตามไป
คนนี้แหละค่ะไปทำร้ายร่างกายคุณทศพรวิชิตพงศ์
จนกระทั่งตอนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ

สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยากลางดึก
ของวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
คือญาติเองบอกว่ามั่นใจเลยนะ
ว่าคนร้ายสองคนตั้งใจฆ่าคุณทศพรให้ตาย

เพราะว่าไปดูลักษณะบาดแผลที่บริเวณใบหน้า

แล้วก็ฟกช้ำดำเขียวคือตั้งใจค่ะ
ส่วนนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนที่ชาวบ้าน

ชูป้ายหน้าโรงพักจุดเกิดเหตุ
เรียกร้องให้ตำรวจเร่งทำคดีนี้ให้เร็วที่สุด
คุณผู้ชมฟังเสียงญาติของผู้เสียชีวิตกันหน่อยค่ะ
คนร้ายเนี่ยคือตั้งใจฆ่าเพราะว่า
จุดที่เขาไปทำร้ายร่างกายก็คือบริเวณใบหน้า

เราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านอาหารจุดเกิดเหตุ
ก็คือคุณปัณพัฒน์อิสราพัฒน์

บอกว่าผู้ตายเป็นลูกค้าที่ร้าน
คือร้านนี้มาสักประมาณห้าเดือนแล้วแหละ
คืนวันเกิดเหตุช่วงใกล้ที่จะปิดร้าน
ผู้ตายเดินมานั่งดื่มที่ร้านคนเดียว
ส่วนกลุ่มผู้ต้องหาก็คือสองคนนั่งอยู่โต๊ะใกล้
ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็น

ตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งผู้ตายและผู้ต้องหา
ก็ไม่มีทีท่าว่าจะทะเลาะวิวาดกันนะคะ
แต่พอผู้ตายเดินไปเข้าห้องน้ำหลังร้าน
คนซึ่งเป็นผู้ต้องหาเดินตามไปก่อเหตุ
ตอนแรกคุณปรณพัฒน์เจ้าของร้านอาหารจุดเกิดเหตุบอกว่า
คิดว่าผู้ตายเนี่ย เมาแล้วก็ไปหกล้มหัวฟาดพื้นตาย
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมาที่ร้านเนี่ยคือมีอาการเมามาก่อน
ปกติผู้ตายจะมาดื่มแค่ขวดสองขวดก็กลับแล้ว

ฟังเสียงเจ้าของร้านอาหารจุดเกิดเหตุกันหน่อยค่ะ แกก็นิสัยดีนะคะ ไม่ไม่เคยมีปัญหากับใคร แกดื่มของแกเสร็จร้องเพลง ไม่เกินเที่ยงคืนแกก็กลับ เห็นก็กอดคอคุยกันเต้นด้วยกัน
ส่วนผู้ต้องหาก็คือดันัยเนี่ยสารภาพนะคะ

คนก่อเหตุจริงเพราะว่าไม่พอใจ
คำพูดของผู้ตายที่พูดจารักษณะคือท้าทาย
พออีกฝ่ายหนึ่งเดินไปเข้าห้องน้ำ
สบโอกาสจังหวัดนี้แหละค่ะเดินตามไปด้วย
ช่วยกันกับนายอุกฤษลงมือทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เดินย้อนกลับมาที่โต๊ะที่ตัวเองนั่งดื่มกินตั้งแต่แรก
ลักษณะเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตำรวจไปตรวจสอบประวัติของนายดานัยเป็นผู้ต้องหา

เพราะเคยถูกจับในคดียาเสพติดในพื้นที่สนสายไหมด้วยค่ะ
ผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นคนงานก่อสร้างที่มาร่วมกันก่อเหตุนะคะ